เป็นข่าวลือที่แบบว่าลือกันหนาหูมาก
เกี่ยวกับคุณปูปายาโยงไปถึงปูปายา
เพราะว่าเขามีข่าวมาว่านางเอกซุปตาเบอร์หนึ่ง
จัดฉากนะคะของานแต่งงานจัดฉากผู้ชายเนี่ย
มาขอแต่งงานเนี่ยนะด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยข่าววงในกระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะว่าตอนนี้
แม้สิ้นปีนี้ทั้งคู่จะอยู่กันคนละประเทศ
เพราะปูค่ะเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่ภูเก็ตนะคะแต่
แล้วก็อาจจะเรียนการแสดงเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องงานแต่งยังต้องรอไปก่อนนะคะ
อันนี้เขาก็ confirm มาจากไทยรัฐออนไลน์นะจ๊ะ

แต่คราวก่อนนะก็มาออกรายการเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ
แล้วก็บอกเลยนะว่าเออเธอน่ะเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ยังไงคะแต่เธอเนี่ยก็ยังมีความหวังนะ
ว่ายังอยากแต่งงานแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแมททิว
ซึ่งยืนยันเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
เขายังไม่เลิกการยืนยันมากับไทยรัฐออนไลน์
อันนี้เราก็ขอได้ยินเสียงคุณปูอีกทีแล้วกัน
ถ้าออกงานนะคะไม่ลืมแน่นอน

มายืนยันให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ว่าเออเนี่ยเขาไม่เหลือคุณแมททิวแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้เนี่ย
ไม่มีทางเลิกกันอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มแล้วนะคะ